บาลไทยโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้ส่งสารแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสนะคะ
ส่วนกระทรวงการต่างประเทศก็ออกมาเตือนสำหรับคนไทยที่อยู่ในฝรั่งเศส
หรือคนไทยที่กำลังจะเดินทางไปที่ฝรั่งเศส
ต้องยอมรับว่าหยุดยาว ห้า วันหลายคนจะไปเที่ยวที่ฝรั่งเศส
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
เลี่ยงการไปอยู่ในที่ที่มีคนเยอะที่สาธารณะ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศของไทยเตือนคนไทยที่อยู่ในฝรั่งเศส
และคนไทยที่กำลังจะเดินทางไปฝรั่งเศสในช่วงนี้นะคะ
ให้ใช้ความระมัดระวังขณะสัญจรในที่สาธารณะ
หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก
เพื่อความปลอดภัยและติดตามข่าวสารจากทางการฝรั่งเศสอย่างใกล้ชิดค่ะ
ด้านสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปารีสรายงานนะคะ
ว่าในตอนนี้ได้ประสานงานกับสมาคมไทยในตอนใต้ของฝรั่งเศส
พบว่ามีคนไทยอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
แต่ไม่ได้รับอันตรายและปลอดภัยดี
เรื่องต้นมีคนไทยพำนักอยู่ในฝรั่งเศส
จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คน
ในจำนวนนี้อยู่ในเมืองนีสประมาณ ห้าสิบ คนค่ะ
ถ้าหากใครทราบข้อมูลว่ามีคนไทยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
สามารถแจ้งไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงปารีสได้นะคะ
ผ่านทางหมายเลขสายด่วน
เราขึ้นหมายเลขให้หน้าจอแล้วค่ะ
นี่คือสายด่วนที่สามารถติดต่อได้นะคะ
จะมีเจ้าหน้าที่รับสายตลอดทุกวันทั้งวันค่ะ
นอกจากนี้ยังมีหมายเลขของสถานเอกอัครราชทูตด้วยนะคะ
ติดต่อได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
และ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกายกเว้นวันหยุดราชการ
ขณะเดียวกันรัฐบาลฝรั่งเศสก็ได้จัดตั้ง
คณะทำงานสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นที่กระทรวงการต่างประเทศฝรั่งเศส
เพื่อเปิดให้ประชาชนสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับญาติหรือคนใกล้ชิด
ที่อาจจะได้รับผลกระทบก็สามารถติดต่อไปได้ค่ะ

โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการทั้งในภาษาฝรั่งเศสและภาษาอังกฤษค่ะ